วันนี้เริ่มต้นไปดูแถวที่ท่าน้ำราชวงศ์แขวงวรจักร
เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพกันหน่อยนะฮะ คือเช้าวันนี้มีคนแชร์คลิปกันเยอะเลย ค่ะ
ใช่ นะบอกว่าคือตอนนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาเยอะ
นี่นะคะ แล้วน้ำทะเลหนุนสูง น้ำจากท่าน้ำเนี่ยนะฮะ
ที่ท่าน้ำรัชวงศ์เนี่ยทะลักเข้ามาแบบนี้เลย
คนเห็นภาพแล้วตกใจกันนะ ใช่
ตั้งแต่เช้านะ แชร์ตั้งแต่เช้านะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ

บางคนบอกน้ำมาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ น้ำที่ไหลทะลุมาจากท่าน้ำราชวงศ์
เข้ามาในซอยแถวนี้ตามถนนทรงวาดแขวงวรจักรเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพ
โอ้โหนี่ฮะคือเจ้าหน้าที่แถวนั้นเขาก็พยายามเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหากันนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงไปดูในพื้นที่หน่อย
เห็นภาพแล้วก็ตกใจนะฮะมาดูช่วงสายสายนี่น้ำไม่ทะลักแล้ว
อ่าแต่ก็ยังมีอยู่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่บ้าง
ตรงนี้นะฮะ มีน้ำเอ่อขึ้นมานะครับแต่น้ำก็เริ่มลดระดับลงนะครับ
บางส่วนก็แห้งแล้วก็มีนะบางซอยยังมีน้ำท่วมขังอยู่ก็มีนะครับ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เตรียมกระสอบทรายกันเอามากั้นเอาไว้นะฮะ
แทบทุกบ้านแทบทุกหลังนะครับนี่รถวิ่งได้ปกติแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะฮะนี่แต่ก็ต้องหาอกหาอิดนะหา
กระสอบทรายมากั้นกันไว้ก่อนนะครับ คือน้ำเนี่ยมาตอนเช้ามืด
แต่พอสักสิบโมงก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูงพอดีนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดนะครับกลางซอยนี้ยังมีน้ำขังบ้าง
แต่ว่าหน้าซอยกับท้ายซอยนี้ไม่ท่วมแล้วชาวบ้านแถวนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าคือแถวนี้น้ำก็ท่วมทุกปีนั่นแหละ อยู่ใกล้ท่าน้ำนะครับ
นี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คือบางวันก็ขึ้นมาสักชั่วโมงสองชั่วโมง
แล้วน้ำก็ลดลงก็มีนะฮะก็ตามแต่ช่วงเวลาน้ำทะเลหนุนสูง
เป็นแบบนี้ทุกปีจนชินคือชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะฮะ
เป็นสถานการณ์ที่ต้องรับมือกันทุกปีนะครับแต่ปีนี้ก็ดูเหมือนกับว่า
น้ำจะมามากกว่าปีก่อนก่อนนิดนึงนะเพื่อความไม่ประมาท
ก็เลยเตรียมกระสอบทรายนะเตรียมอิดเอามากั้นแถวหน้าบ้านไว้ก่อน
ไม่ให้น้ำทะลักเข้าไปถึงในตัวบ้านนะฮะ คือบางบ้านเขาบอกของเขาเยอะจริง
คือไอ้ขนของขึ้นที่สูงก็ต้องเตรียมพร้อมนั่นแหละแต่ถ้าถึงเวลาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ท่วมตั้งแต่กี่โมงครับ
ท่วมได้ยังไงครับพี่ ก็น้ำมันไหลจากฝั่งนู้นไง ครับ
ในซอยนั้นน่ะครับในซอยนั้นมันมีมันลูกการกั้นเขื่อนไม่กั้นเขื่อน
ไม่รู้ ครับ ในซอยนั้นน้ำมันจะไหลออกมา น้ำมันจะออกจากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา รู้สึกเมื่อเช้าตอนสิบโมงกว่าก็ลงละแต่เป็นแค่ช่วงนี้ ครับ

ช่วงนี้แล้วก็ทุกปีอะแต่ปี
ปีปีที่แล้วไม่น่าเป็นปีนี้ถึงจะเป็น หนักไหมครับ
ขึ้นทีแต่แต่ละทีนี่ขึ้นประมาณไหน อ๋อปกติปกติก็ขึ้นไม่เยอะหรอก
มาแล้วก็หายไปแต่ปีแต่ทำไมปีนี้อยู่ๆเขาบอกวิ่งมาถึงที่นี่ วิ่งมานี่เลยน้ำเวลาวิ่งแรงน้ำก็จะสาดเข้ามา จะกันกั้นไว้ก่อนดีกว่า จะจะไประวัง เดี๋ยวมันมาแล้ว ครับ แต่นี่พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ กั้นไว้ก่อนใช่ไหมครับ ครับ
มันไม่มีความแน่นอน มานี่มาทุกปีเลยเหรอครับ น้ำ ไม่ไม่ไม่ปีมีปีหลังๆนี่ไม่เป็นเลย

มีอยู่ครั้งนี้รู้สึกจะเป็นกลัว อ่านี่ฮะ ค่ะ
บางบ้านเนี่ยอิดบล็อกยังอยู่ตั้งแต่ปีห้าสี่ก็มีนะ

คุณผู้ชมหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ยังประสบกับปัญหาน้ำท่วม
ยังต้องให้กำลังใจกันอยู่ที่จันทบุรีค่ะ
น้ำก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนสวนผลไม้
แต่เขาก็คลายเครียดด้วยวิธีการนี้
นี่ค่ะโอ้โหวิบากมาเลยลากอ่างมาเลย

เป็นพลาสติกนะแล้วก็นั่งมาในกระมังแล้วก็ลากไป
นี่คือน้ำท่วมคือชาวบ้านก็บอกว่าเขาเครียดแหละ
แต่ก็อยากจะคลายเครียดสร้างความหัวเราะสร้างรอยยิ้ม
ก็เลยเล่นกิจกรรมกันแบบนี้เดี๋ยวไปดูภาพกันเต็มก่อนนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้เองค่ะนี่นะคะคือน้ำท่วมสวนผลไม้
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนที่จันทบุรี
บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ แปด ตำบลพลวง อำเภอเขาคิชกูฏค่ะ
อย่างที่เห็นภาพคือเป็นลักษณะของสวนผลไม้นะคะ
น้ำป่ามันมาแล้วมันก็ท่วมแบบนี้เขาก็เครียดกัน
ก็เลยคลายเครียดด้วยวิธีการนี้ค่ะ
นายคมสรรสุนทรอายุยี่สิบเก้าปี
เอารถจักรยานยนต์วิบากมาขี่ลากเหมือนกระมังพลาสติก
แล้วก็ให้เพื่อนนั่งแล้วก็เนี่ยเหมือนเล่นเครื่องเล่น

คลายเครียดกันสร้างเสียงหัวเราะนะคะ
แต่ประเด็นคือเขาบอกว่ามันเป็นสวนผลไม้ของเขานะ
ไม่ได้มีบ้านเรือของประชาชนอะไรที่ได้รับความเดือดร้อนจากการไป

เขาก็เลยแบบอาคลายเครียดกันเองในครอบครัวแบบนี้ค่ะครับ
ก็ต้องรอน้ำลดแล้วฮะ ผมไม่งั้นนี่มีทุเรียนนี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ค่ะ อืม
แล้วนี่เมื่อคืนเนี่ยเขาต้องตามหาตัวผู้ชายคนหนึ่ง
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าความจริงก็ปักทงแดง

ว่าคลื่นลมตอนนี้มันสูงนะมันแรง
ระวังอย่าไปลงเล่นน้ำทะเลอะไรในช่วงนี้นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวอายุ สามสิบห้า ปี
เขามาเล่นน้ำทะเลแล้วแฟนเขาเนี่ยเล่นวินเซิร์ฟ
ตัวเขาก็ว่ายน้ำเหมือนกับว่ายน้ำลงในทะเลเล่น
ไล่ตามวินเซิร์ฟของแฟนนะครับ
แต่อยู่ดีคือตัวของผู้ชายคนนี้
ถูกคลื่นทะเลเนี่ยซัดหายไปต่อหน้าต่อตาแฟนสาวนะครับ
ตั้งแต่เย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยหากันทั้งคืนนะฮะ
เอาดงเอาโดรนมาขึ้นบินด้วยนะครับ
สพท่าใหม่นะครับตรงนี้เป็นแนวชายหาดเจ้าหลาว
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เพื่อจะตามหาชายคนนี้นะครับ
ปรากฏว่าเขาถูกคลื่นซัดขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะฮะ

คือช่วง สายๆวันนี้เจ้าหน้าที่ก็มาค้นหากันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะเห็นว่าเขามีการปักธงแดงเอาไว้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมแรงมากนะครับ กู้ภัยวันนี้ก็ระดมกันค้นหาและไปเจอร่างของนายสนทัศน์นะครับ ถูกคลื่นซัดไปเกยชายหาดห่างจากจุดที่เขาไปเล่นทะเลแล้วแฟนสาวเล่นวินเซิร์ฟอยู่สักประมาณสองร้อย
พท่าใหม่ก็มาตรวจสอบนะครับแล้วก็แจ้งญาติญาติให้มาดูเรื่องของศพที่เจอนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ฝากเตือนกัน คือบางทีเราอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว แต่คลื่นมันมาเนี่ยถูกซัดถูกอะไรเข้าไปเนี่ยบางทีถูกคลื่นซัดตรงทะเลเนี่ยมันเอาตัวไม่รอดจริงๆนะฮะ อืม ค่ะ ใช่คลื่นมันจะม้วนตัวเข้าไปค่ะแล้วบางทีว่ายน้ำสักพักหนึ่งแล้วแล้วมันหมดแรงไงคะสู้กับคลื่นไม่ไหว ครับ ครับ บางทีรู้สึกตัวอีกทีนะเวลาเดินอยู่ที่ทะเล
มานะบางทีรู้สึกตัวอีกทีนี่เรามาลึกลึกกว่าที่ยืนตรง ใช่ไหมมันมันไปไกลบางทีมันไม่รู้ตัวเลย ไปไกลแล้ว ใช่จะกลับเข้าไปยาก